แซง ความคันปากอยากจะเมาส์ด้วยความว่าเออเมื่อวานนี้เขาไปออกงานมาสามโมงของคุณไอซ์ปรีชยาต้องบอกว่างานเงินอะไรที่เขาไปอะเราไม่ได้โฟกัสเลย นั่นแหละ
เพราะว่าเราโฟกัสว่าตกลงเนี่ยเขาคืนของกันไปหรือยังมากันที่อย่างแรกก่อนจะไปเรื่องเสื้อดิฉันมาเรื่องผู้ก่อนค่ะ
เรื่องผู้ชายนั่นเองค่ะเพราะว่ามีคนมาทวงถามตามหาแฟนเขาถึงในอินสตราแกรมแล้วก็แท็กหาไอซ์ปรีชยาด้วยนั่นเองนะคะ
แล้วพอเธอยังโสดเธอเองเนี่ยเธอยังโสดเธอบอก ก็ไม่ ผิดนี่ที่จะลองเปิดใจ แต่ก็ถือว่าเป็นความโชคไม่ดีละกันที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ไปฟังไอซ์ปรีชยาค่ะ ค่ะ คุณเออ
เขาติดต่อมาว่าอยากจะคุยเรื่องงานด้วยเป็นการร่วมหุ้นเกี่ยวกับบริษัทคุยงานกันไปเนี่ย ในลักษณะไหนเขาก็คุยกับเรามาในลักษณะที่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่คุยงานนะ
เราว่ามันน่าจะมากกว่านั้นเขามีใครหรือเปล่าอันนี้ไอ้ไม่ได้มันไม่ถึงกับขั้นว่าคุยกันมากถึงขั้นเราต้องไปสืบว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงมีแฟนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไอ้ไม่ไม่ทราบตรงนั้นเลย
ที่บอกว่าแคปมาว่าแบบเป็นเป็นไลน์ของไอจริงก็คือจริงซึ่งอะกินข้าวไปอะไรนะ ช้อปปิ้งซึ่งไม่ได้ไปคนเดียว เราก็มีเพื่อนเราด้วยเหมือนกันไม่ได้บล็อกค่ะไม่ไม่มีความจำเป็นต้องบล็อกอะไรเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยากคุยแล้วก็เขาไม่ได้มีสถานะไม่มีความไม่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับเราเลย

เรื่องผู้ชายผ่านไปมากันที่ผู้ชายอีกหนึ่งคน
แต่ว่าไม่ต้องทวงใครเพราะเขามาทวงเสื้อของคุณไอซ์นั่นเองนะคะ
แถวบ้านเรียกว่าอะไรว่าทวงให้อาย

กัญชลัดก็เลยต้องทวงแบบโอ้โหขออยากได้คืนนะ

ไอซ์ปรีชยาจะว่ายังไงกับเรื่องนี้ตกลงคืนเขาจะคืนไหม
หรือว่ายืมเข้ามายังไงไปฟังไอซ์ก่อนค่ะ
ไอก็รู้จักเขานะทำไมเขาไม่เขาเขาไม่ติดต่อไอมาเอง
เลขาทวงซึ่งไอซ์ก็ไม่รู้ว่าเลขาจริงเลขาปลอม
แล้วเราติดต่อเขาไปเราติดต่อเขาโดยตรงไม่ได้
แล้วถ้าสมมุติเราให้ไปแล้วอ้าวไม่ใช่ขึ้นมา
ต้องแยกว่าขอยืมกับให้ยืมไม่เหมือนกันนะ
ก็เดี๋ยวอาจจะโพสต์ว่าจะให้คืนที่ไหน

ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราติดต่อเขาไม่ได้อะพี่
ไอซ์บอกติดต่อไม่ได้แต่ฝ่ายชายก็บอกว่าติดต่อไอซ์ไม่ได้เหมือนกัน
คือฝ่ายชายเนี่ยเขาบอกว่าไอซ์ที่บอกว่าใครจะกล้าให้คืน
เขาบอกว่าเขาส่งไลน์แมนมาขอคืน
และที่บ้านเนี่ยเป็นบ้านส่วนตัวจะให้ไปได้ยังไงอย่างนี้

เพราะอะไรเพราะเนี่ยตามส่องชีวิตชาวบ้านชาวช่อง

เสื้อเขาเนี่ยเขาส่งมาให้ไอซ์เนี่ยโปรโมท
แต่ไอซ์บอกว่าก็ส่งมาเองไม่ใช่เหรอให้โปรโมท
แต่ต้องแยกประเด็นคุณขามันคนละตัวกัน
เสื้อที่กัญชลัดส่งมาให้ไอซ์ให้โปรโมทเนี่ยคือเป็นเสื้อยืด
ซึ่งกัญชลัดเองเนี่ยเขากำลังทำแบรนด์ของตัวเองนะตอนนั้น
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าไม่ได้ทำขายแล้ว
เคลียร์กันด้วยอ่าแล้วก็ดูจะเป็นการตอบกลับ
แบบกระตุกต่อมเผือกของชาวเน็ตนั่นแหละไอซ์บอกว่า
การบอกว่าไอซ์เนี่ยพูดไม่หมด
สิ่งที่พูดไม่หมดคือเสื้อได้มายังไง
กันก็บอกว่าไอซ์มาเลือกเองที่คอนโด

เลือกตัวที่เป็นข่าวกับอีกสองแบรนด์ดังไป
ตัวเองเห็นว่าไอซ์อยากใส่ก็ไม่ได้ติดใจว่าอะไร
แต่ภายหลังมาเนี่ยถูกบล็อกอินสตราแกรม
ตัวเองก็เลยให้เลขาไปทวงคืนมาให้
เพราะเพื่อนสนิทคือคุณพีชสินสุภาไฮโซพีชนี่นะคะ

เพราะว่าฉันจะต้องเอาไปซักแห้งก่อน
ปรากฏว่าก็มันไม่ได้ไง
แต่คือไอซ์เนี่ยเพิ่งลงรูปเสื้อตัวเนี้ยเอ่อ
Chanel Vintage Bomber Jacket ของเขาเนี่ยนะคะ เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนอะ แล้วยังไงล่ะซักก็ไม่ทันเสื้อก็ไม่ได้เขาก็เลยต้องมาทวงคืนผ่านทางอินสตาแกรมเพราะบอกว่าพยายามติดต่อแล้วติดต่อไม่ได้แต่ทางฝ่ายไอซ์เองก็บอกเหมือนกันว่า ค่ะคุณ อืม
ใครกันแน่ที่ติดต่อใครไม่ได้ถูกไหม
เพราะว่าไอซ์บอกว่าไอซ์ไม่ได้บล็อกไลน์กัน
จ้า แต่กันบอกว่าไอซ์ อ่า

เออนะลองดูแล้วกัน แต่ว่า

มันแพงขนาดไหนมันหายากเย็นขนาดไหน
ติดตามผ่านทางไทยรัฐออนไลน์เมื่อวานนี้ลงไปตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้ว

เรื่องเสื้อตัวนี้โอ้โหเราก็ตามหามาว่า
ราคาที่แน่นอนเนี่ยเราหายังได้ไม่ชัดนะคุณ
แต่ประมาณมาประมาณหกหมื่นบาท
ณสมัยนั้นนะแต่ณสมัยนี้ไม่รู้

เลิกผลิตไปแล้วไอ้ความวินเทจความแบบหาไม่ได้

จะไปคุยลงเกลือก็ไม่น่าจะเจอนะ